สำหรับหลายท่านที่กำลังรอติดตามความคืบหน้าเหตุปล้นทองร้านฮอโรราที่ห้างโรบินสันลพบุรี
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์นะตอนนี้กันหน่อยว่า
สถานการณ์ที่ห้างเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงผู้คนยังคงไปเดินช้อปปิ้ง
ยังสามารถเข้าไปได้อย่างสบายใจไหมแล้วความคืบหน้าคดีเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีขณะนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณหน้าห้างโรบินสันลพบุรี
ซึ่งตอนนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เดินทางเข้ามาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากรอยกระสุน
และทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพลเมืองดีใจเด็ดคนหนึ่งครับคุณผู้ชม
พยายามที่จะถีบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเพื่อไม่ให้หลบหนี
แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยถูกกระสุนยิงเข้าใส่สองนัดแต่ว่ารอดชีวิตมาได้ครับ
นายปิงคนนี้นะครับพลเมืองดีใจเด็ดวัยสามสิบปีนามสมมุตินะครับ
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยถือว่าเป็นพลเมืองดีใจเด็ดนะครับ
เข้าไปถีบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายขณะเข้าไปก่อเหตุกราดยิงนะครับ
ในร้านทองออโรราเพื่อหวังประวิงเวลานะครับไม่ให้คนร้ายเนี่ยจับตัวได้
โดยเจ้าตัวเนี่ยนะครับ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าขับรถยนต์มากับหลาน
เพื่อจะมารับแฟน โดยแฟนเนี่ยมาซื้อชุดเพื่อจะพาหลานไปเที่ยวงานวันเด็กพรุ่งนี้ครับ
พอมาถึงเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์ฟีโน่ขับมาจอดตรงทางเข้าห้าง แล้วเดินลงจากรถเลยครับ
พอถึงกลางถนนเนี่ยคนร้ายหยิบปืนออกมาจากกระเป๋านาทีนั้นตัวเองหลบมาอยู่อีกมุมหนึ่ง
แล้วก็หาจังหวะจะวิ่งมาถีบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
วินาทีนั้นเจ้าตัวบอกว่าคิดอยากจะถีบรถให้ล้มอย่างเดียวนะครับ
เพื่อจะประวิงเวลาและจับคนร้ายให้ได้
แต่ถูกคนร้ายเนี่ยยิงสวนกลับมาสองนัดครับจนต้องถอยหนี
พอคนร้ายออกมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ออกจากห้างไป
ตัวเองรีบวิ่งไปที่รถกระบะเลยครับ
เพื่อที่จะขับรถตามไปชนให้ได้
แต่ปรากฏว่าหันไปข้างเห็นหลานนั่งอยู่ครับจึงไม่กล้าทำ
ครับก็ นี่นะครับเขาก็บอกว่าถ้า
วินาทีนั้นหลานเนี่ยไม่อยู่ในรถด้วยเขาจะขับรถชนเลย
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับหันไปข้างๆเห็นหลานอยู่แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะงานวันเด็กด้วย
และประจวบเหมาะกับแฟนเนี่ยกำลังโทรตาม ให้กลับมาที่ห้างอีกครั้ง
แล้วเขาก็ต้องกลับมาแล้วก็ไม่ได้ชนไปนะครับ
เขากลับมาที่ห้างนี้แล้วเนี่ยเขายังมารับตัวน้องไตตัน
แล้วก็คนที่บาดเจ็บคนอื่นขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลอีกด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นพลเมืองดีใจเด็ดที่เข้าช่วยสกัดกั้นในครั้งนี้นะครับ

โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคนนึงคุณผู้ชมนะครับ
ทีมข่าวเราได้ไปพูดคุยนะครับ
เป็นพนักงานสาวอีกคนนึงที่เราได้พูดคุยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเขาเนี่ยกำลังจะเก็บร้านอยู่
จู่ได้ยินเสียงเหมือนปืนแก๊ปสองสามครั้ง
หันไปดูพบว่ามีคนร้ายเข้ามาในห้าง
ตอนนั้นเนี่ยพอเห็นรีบวิ่งหาที่หลบครับ
แล้วก็ชะโงกหน้ามาดูเห็นเป็นผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำทั้งตัวครับ
กำลังยืนอยู่บนตู้กระจกร้านทอง
ลักษณะตัวเนี่ยสูงขายาว
พอเห็นก็รีบหลบออกนะครับ

แล้วก็เขาก็มาดูอีกทีปรากฏว่ามีคนถูกยิงเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ให้คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับ
ที่ห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ

แต่ว่าข้างในก็ยังคงเปิดตามปกตินะครับ
ก็มีประชาชนบางส่วนมามุงดูเหตุการณ์การ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยใครที่พบเห็นเบาะแสของคนร้ายก็สามารถแจ้งไปที่ทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดลพบุรีครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดลพบุรีครับ
ก็อย่างที่เห็นนะฮะห้างนี้ยังคงเปิดทำการตามปกติ
แต่ว่าแน่นอนแหละก็ต้องมีการกันพื้นที่ก่อเหตุเอาไว้

ส่วนที่เป็นห้างทองเนี่ยคือมีการเอาผ้าใบมากั้นเอาไว้เลย
แล้วก็มีการกั้นขึงเหมือนเป็นเชือกอะค่ะ
กั้นเอาไว้ในแต่ละพื้นที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าบางพื้นที่ยังมีร่องรอยของคราบเลือดแล้วก็รอยกระสุนอยู่ด้วย
นั่นแหละฮะนะครับคุณผู้ชมไปไปดูความขึ้นหน้ากันต่อนะฮะ

ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองนะฮะ
แล้วก็มีการเพิ่มรองพบตรนะครับ
แล้วก็มีการประกาศเพิ่มค่าหัวจากหนึ่งแสนเป็นตอนนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้ว
ในส่วนของรางวัลนำจับนะฮะ
ต้องการจะตามจับให้ได้คุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเป็นคดีอุชกันเหลือเกินนะฮะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
พร้อมด้วยคณะทำงานตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีนะฮะ

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองคำใช้ปืนกราดยิงประชาชนเสียชีวิตไป
สามศพบาดเจ็บสาหัสสี่รายก่อนที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะสั่งการเพิ่มในการตั้งค่าหัวรางวัลนำจับ
พันตำรวจเอกวิราชัยนั้นได้ลงพื้นที่ไปนะครับขอไว้ฮะพลตำรวจเอกวิราชัยครับ นะฮะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริเวณหน้าร้านทอง
ภายในห้างสรรพสินค้าก่อนที่จะจำลองเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไร
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยนะได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่บริเวณประตูด้านหน้าของห้างก่อนนะ
ก่อนที่จะพุ่งตรงไปที่ร้านขายทองซึ่งคุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่าในภาพวงจรปิดมันมีอย่างไรบ้าง
ระหว่างนั้นคนร้ายเห็นรอบพอรอปภคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าร้านขายทอง
จังหวะนี้จะมีรบพอยืนตรงกลางเห็นไหมคะ แล้วคนร้ายเนี่ยเห็นไหม
เขาใช้ปืนที่เตรียมมาเนี่ยนะยิงใส่เลยครับนี่นะฮะโดยพยายามเล็งคือเขาเล็งที่ศีรษะเลยคุณ
คือยังไงก็คือหวังผลเลยครับหวังผลเด็ดขาดเดี๋ยวนั้นเลย
แต่ว่าวิถีกระสุนเนี่ยมันพลาดไปโดนหัวไหล่ของรอปภนะครับจากนั้นเนี่ยคนร้ายหันไปครับ
เห็นใครเห็นประชาชนเลือกซื้อของอยู่สามคนใช่ไหมยิงเข้าไป
กระดาษยิงเข้าไปที่ร้านทองจนไปถูกพนักงานของร้านล้มลงไปที่หน้าเคาน์เตอร์
เนี่ยนะฮะแล้วภาพก่อนหน้าที่จะโดนพนักงานก็มีเด็กอายุสองขวบที่โดนยิงไป
ที่คุณผู้ชมเห็นคราบเลือดที่พื้นเนี่ยคือคราบเลือดของน้องไตตันวัยสองขวบที่โดนกระสุนยิงเข้าที่หัว
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนร้ายยิงรปภยิงรปภนัดแรกแล้วก็เหมือนปัดปืนมาทางขวาแล้วยิงอีกนัดหนึ่ง
แล้วมันกระเด้งพื้น แล้วมันเหินขึ้นไปเข้ากลางหัวน้อง น้องอยู่กับแม่
แต่เราขอตัดภาพนี้ไปคือไม่อยากเห็นภาพนี้ซ้ำอีกเพราะว่าคนในสังคมนั้นสะเทือนใจเหลือเกิน
ก็เป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจริงณจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็หันไปยิงพนักงานของร้าน
แล้วก็มีคนที่เป็นลูกค้าไปซื้อของก็โดนยิงไปด้วย
คนร้ายก็เลยปีนขึ้นไปบนตู้กระจกก่อนจะกวาดทองรูปภัณฑ์ไปยี่สิบแปดบาทมูลค่าประมาณหกแสนกว่าบาท
ต่อมานะฮะคนร้ายก็พยายามหลบหนีนะฮะแต่ว่ามีรบพออีกคนนึงคือนายธิรชัดนิ่มมาพยายามสกัดคนร้าย
โดยการปิดประตูทางออกของห้างแล้วก็พยายามที่จะหลบหนีเอาชีวิตรอดไปในร้านอาหารภายในห้าง
แต่คนร้ายคุณผู้ชมจิตใจเขานะตามไปยิงซ้ำจนตายแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ทีนี้ก็ทางตำรวจเองก็ยืนยันว่าจะเร่งติดตามตัวให้เร็วที่สุด
ระดมตำรวจทุกภาคส่วนเร่งล่าตัวในวันนี้เองก็ลงพื้นที่ปิดล้อมหลายจุดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็จะต้องมีความคืบหน้าส่วนบ่อแสที่ได้ตอนนี้ก็มีเพียงภาพถ่ายรูปร่างของคนร้ายว่ารูปร่างประมาณสูงขนาดไหนนะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้ในการก่อเหตุเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเป็นอย่างไร
แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนร้ายเขามีความเชี่ยวชาญพอสมควรในการใช้อาวุธปืนที่เขาเตรียมมา
ตอนนี้ก็ต้องมีการฝากกำชับทีมติดตามให้ระมัดระวัง
เพราะแน่นอนพฤติกรรมของคนร้ายเขาโหดร้ายโหดเยี่ยมมาก
ซึ่งตำรวจเองก็บอกแล้วว่าถ้าคนร้ายสู้มีจับตายแน่นอน
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพ่อและแม่ของน้องไทตัน
เด็กชายวัยสองขวบผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราคือคุณแม่ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
แม่บอกทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายคนแรกในชีวิต
ในลักษณะแบบนี้แบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้
อยากจะถามคนร้ายว่าทำไมต้องก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
จี้ชิงทองเอาปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าเนี่ย
คนก็หวาดกลัวแล้วทำไมต้องฆ่าคนบริสุทธิ์กันแบบนี้ด้วย
มันมันสูญเสียโดยที่เราไม่ไม่คิดว่า
เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับเรา ส่วนส่วนเรื่องคนร้ายก็คือ
ก็ให้เป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแต่ผมว่าเขาก็คงทำหน้าที่เต็มที่ครับ
แต่ส่วนคือมันคืออย่างแม่เขามันมันตอนนี้คือ
มันทำใจกันไม่ได้ครับมันมีเหตุอันใดที่คุณต้องไปยิงคนบริสุทธิ์แล้ว
อย่างเด็กอย่างลูกผมเนี่ยมัน มันมันมองดูจากวิดีโอแล้วมัน
คนที่มันมันสะเทือนใจครับมัน
มันเร็วเกิน ลูกอยู่ในมือแม่ มันต่อหน้าต่อตาแล้วมัน
แต่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุผลที่เราต้องขอตัดภาพนาทีนั้นไปคือเราไม่อยากจะให้พ่อแม่เขาได้เห็นภาพแบบนี้ซ้ำๆอีกหลายๆรอบ
คนเป็นแม่ใจแทบขาดเพราะว่านะตอนนั้นมือยังจับมือลูกอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วลูกอะล้มลงไปทั้งที่มือยังจับกันอยู่อะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตก็คือพนักงานร้านทองนะคะนางสาวธิดารัฐเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นี่คือนางพัชรพรมีมั่งเป็นคุณป้าของนางสาวธิดารัฐบอกว่า
ส่วนตัวตำรวจจะจับเป็นหรือจับตายก็จับไปเถอะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับครอบครัวแล้ว
เพราะว่านางสาวธิดารัฐเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถทำให้เธอฟื้นคืนกลับมาได้
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าต่อให้จับคนร้ายได้คนร้ายจะถูกประหารชีวิต
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เห็นว่าจะมีคดีไหนคนร้ายถูกประหารชีวิตสักคดีหนึ่ง

มันเป็นเรื่องกระทันหันนะคือการถามว่ารับได้ไหม รับไม่ได้ไม่มีใครรับได้
ไม่ว่าจะครอบครัวไหนก็ตาม แม่ตายแล้ว แม่ไปสวรรค์ แม่ตาย อย่างเงี้ย น่าสงสารเขา
หนูบอกกับสื่อสิจะให้ทำไงให้เขาเป็นคนดีไหมลูกขอให้เขาเป็นคนดีนะลูกเอาพูดออกมาเลย
ขอให้เขาเป็นคนดีนะคะ ขอขอให้เขาเป็นคนดีนะครับ เออและจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ และไม่
และไม่เหตุไปอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับทางด้านของร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์นะฮะ
เป็นพ่อของนางสาวธิดามรัฐทองทิพย์ก็มั่นใจว่า คือคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
จะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการใช้ปืนคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่า
จากวิถีกระสุนที่คนร้ายยิงเข้าไปที่คนอื่นที่เสียชีวิตทั้งลูกสาวเขาหรือว่าน้องเองก็ดีเนี่ยนะ
คือกระสุนปืนเนี่ยมัน มันเข้ามันเข้าเลยอะ เข้าจุดตาย
คือนางสาวธิดารัฐเนี่ยโดนยิงเข้ากลางอกก่อนแล้วก็โดนยิงเข้าตรงหลังอีก มันเข้าจุดสำคัญเลยอะ
ก็เลยมั่นใจว่าคนร้ายเนี่ยนะต้องไม่ใช่คนธรรมดาที่แบบว่า
ไปซื้อปืนมาจากเน็ตแล้วไปยิงเล่นอะไรไม่ใช่ต้องเป็นคนที่มีทักษะพอสมควร
อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ใช่ของมือสมัครเล่น อย่าลืมว่าเขาใช้ปืนเก็บเสียง
ถูกต้องนะฮะแล้วก็วอนบอกว่าเจ้าหน้าที่รีบจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วที่สุด
เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้นานมันอันตรายกับคนในพื้นที่
เพราะเราไม่ทราบเลยว่าเขาจะเอาปืนนี้ไปก่อเหตุที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็ทยอยเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล
เช่นเดียวกันกับนางสาวิไลวันยังรอดพร้อมกับนายอนุชาวงอยู่
แม่แล้วก็พ่อของน้องไทตันนะคะ
ทันทีที่เห็นร่างลูกเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่
ก็วิ่งเข้าไปกอดร่างไร้วิญญาณของลูกแล้วก็อุ้มร่างขึ้นรถตู้
เตรียมนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหัวช้างจังหวัดลบบุรีเนี่ยค่ะ เนี่ย
เป็นบรรยากาศที่ ก็ต้องห่อต้องห่อศพน้องไว้นะคะ
พ่อแม่ก็เข้าไปกอดถึงแม้จะรู้ว่าลูกไม่มีไม่มีชีวิตแล้วอะค่ะ
ซึ่งครอบครัวของนาง อันนี้อันนี้เป็นของน้องไททันนะคะเนี่ย
พ่อแม่ก็เป็นคนอุ้มขอเป็นคนอุ้มลูกเอง
แล้วก็เอาลูกขึ้นไปที่รถที่จะเป็นรถขนย้ายเคลื่อนศพ
เพื่อไปประกอบพิธีที่จังหวัดลบบุรีที่วัดหัวช้าง
อีกหนึ่งครอบครัวค่ะเป็นครอบครัวของนางธิดารัฐทองทิพย์นะคะ
พนักงานร้านทองครอบครัวก็มารับร่างของนางธิดารัฐ
แล้วก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีธรรมโสพลที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
มีพิธีชาปนกิจกำหนดการในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมค่ะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่มารับศพก็คือครอบครัวของนายธีรชัดนิ่มมานะคะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยวัย สามสิบสาม ปี
ก็มารับร่างของนายธีรชัดไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ่อยางจังหวัดลบบุรี
มีกำหนดการพิธีชาปนกิจวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งทุกครอบครัวเลยเนี่ยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดในการรับศพนะคะ
โรงพยาบาลดำเนินการให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรากลับไปที่ลบบุรีอีกครั้งหนึ่ง
ความคืบหน้าในพื้นที่เป็นอย่างไรกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะรายงานสดจากพื้นที่ครับเชิญเลยครับ
พาคุณผู้ชมกลับมาที่ห้างโรบิน

โรบินสันลบบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ให้คุณผู้ชมดู
กรวยสีแดงตั้งอยู่นี้
นี่คือจุดที่คนร้ายนำรถจักรยานยนต์มาจอด
ซึ่งจุดตรงนี้เองมีพลเมืองดีนะครับ
เห็นแล้วพยายามที่จะวิ่งเข้ามา
ถีบจักรยานรถจักรยานยนต์นี้ให้ล้มลงนะครับ
แต่ว่าถูกคนร้ายใช้ปืนยิงสวนมาสองนัด
พลเมืองดีก็หลบไปด้านนี้นะครับ
ซึ่งคนร้ายก็สามารถขับรถจักรยานยนต์ออกไปได้
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปในห้างโรบินสันขณะนี้นะครับ
ซึ่งยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
ก็ยังคงมีประชาชนชาวรบบุรีมาจับจ่ายซื้อของกัน
ตั้งแต่เช้านะครับไม่ได้ปิด
ตอนนี้ผมเดินเข้ามาตรงนี้คือจุดที่คนร้ายเนี่ยนะครับ

คนร้ายเนี่ยเอาปืนเนี่ยนะครับ

ด้านในห้างตรงนี้พอคนร้ายมาถึงก็ควักปืนขึ้นมาครับ
แล้วก็ยิงไปที่ร้านทองออโรร่า
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมอ้อมมาทางนี้กันก่อนนะฮะ
ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูจุดที่
เรียกได้ว่าคนร้ายเนี่ยพอมาถึงร้าน
กระโดดขึ้นไปบนตู้กระจกนะครับ

ได้ใช้ขาเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตรงตู้กระจกนะครับ
ดูตรงตู้กระจกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
คือตู้กระจกที่คนร้ายใช้

แล้วก็ใช้เท้าข้างหนึ่งเนี่ย
ถีบไปตรงที่ตู้กระจกที่มีทองเนี่ยแขวนอยู่

แล้วก็เดินบนตู้กระจกเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ยิงพนักงานร้านจนเสียชีวิต

นี่คือบริเวณกว้างของร้านเพชร

ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำ

มาปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน

จุดตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่ผมชี้อยู่นี่คือจุดที่
เด็กน้อยถูกคนร้ายเนี่ยนะครับ

แล้วไปโดนเด็กที่ศีรษะจนเสียชีวิตนะครับ

ก็วันนี้เราเนี่ยทีมข่าวของเรา

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ

ตอนนี้เนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะดูแล

อย่างเต็มที่จนกว่าจะกลับมาปกติ

ก็ได้มีการตั้งรางวัลนำจับ

แสนบาทให้กับผู้ที่

แล้วก็สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มได้

ร้านทองข้างนะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงปิดให้บริการ
ไม่ได้ให้บริการแต่อย่างใด

ตรงนี้เงียบเหงานะครับ
ไม่ได้มีค่อยมีผู้คนมาเดินสักเท่าไหร่

ห้างก็ยังคงมีผู้คนเนี่ยพลุกพ่านเดินเข้ามาจับจ่ายซื้อของกันอยู่ตลอดเวลานะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยว ให้ดูภาพกว้างๆ

ของชาวชนลบบุรีเนี่ยนะครับ

จุดนี้ถ่ายรูปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญ

เมื่อช่วงค่ำนี้เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับ

เดี๋ยวห้างก็คงจะปิดเวลา

ตามปกติเช่นเคยนะครับ

เดินทางเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้

จนกว่าเหตุการณ์จะสงบ
แล้วก็นำไปสู่การที่จะ
เข้าไปหาหลักฐานได้คุณผู้ชมด้านหลังขณะนี้ครับ
ทางญาติของเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ญาติของผู้เสียชีวิต นะครับ
ได้มา ทำพิธี อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ สดไปเลยนะครับตอนนี้
นี่เป็นบรรยากาศญาติของผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้
นำพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ทางญาติเนี่ย ได้นำพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณขณะนี้
นี่ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆไปณขณะนี้เลยนะครับ
นี่เป็นภาพณเวลานี้ สิบหกนาฬิกา ห้าสิบเก้านาทีนะครับหรือว่าช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้มาอัญเชิญดวงวิญญาณจุดที่ ถูกยิงเมื่อวานนี้นะครับ
ได้มีการ ยกมือพนมมือแล้วก็นำสายสิญจน์ นะครับ
ดวงวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช้เวลา ประมาณไม่ถึงสองนาทีนะครับ
คนก็ ยังคงเศร้ากับ เหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นจุดที่เกิดเหตุจุดที่ถูกยิงรอยกระสุน

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรบินสันลพบุรีครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อสักครู่ญาติที่มีการนิมนต์พระสงฆ์มา
นั้นเป็นญาติของคุณธิดามรัฐทองทิพย์อายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพนักงานของร้านทองจุดเกิดเหตุแล้วก็เดินทางไปเชิญโดยวิญญาณในจุดที่เธอเสียชีวิตด้วย
ซึ่งก็อยู่ภายในร้านนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปนะครับ
ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าห้างนั้นก็จะเปิดไปถึงสามทุ่มตามปกตินะครับ
แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ยังคงไม่ได้ปิดก่อนเวลา
ใช่ค่ะคุณผู้ชมหลายคนนะคะก็พยายามที่อยากจะหาข้อมูลว่ามือปืนที่จิตใจเฮี่ยมโหดรายนี้เนี่ยคือใคร
เราพยายามที่จะค้นหาข้อมูลแต่เบื้องต้นหลายคนจะวิเคราะห์เรื่องของอาวุธปืน
เพราะว่าปืนที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่ปืนธรรมดา
อันนี้เพจโม่งดำก็เหมือนกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันวิเคราะห์นะคะ
การแต่งตัวค่อนข้างรัดกลุ่มแล้วปืนที่ใช้เนี่ยทุกคนเห็นเหมือนกันว่ามันมีท่อเก็บเสียงใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าท่อเก็บเสียงอันนี้ไม่ธรรมดามันเป็นท่อขนาดเต็มความยาว
แล้วก็มันสามารถอำนวยความสะดวกให้การยิงนัดต่อนัดเป็นไปได้อย่างราบรื่น
แล้วก็น่าจะเป็นท่อที่สั่งมาจากเมืองนอกด้วยราคาก็ไม่ได้ถูกเลย
แล้วต้องบอกว่าคนใช้ต้องมีทักษะในการใช้ปืนอย่างดี
เพราะว่าเวลาใส่ท่อเก็บเสียงเนี่ยเวลาเล็งมันจะเล็งยากมาก
แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากคลิปกล้องวงจรปิด
เขายิงแบบไม่ต้องเล็งอะไรที่มันยุ่งยากมากมายเลย
คือเล็งยิงแล้วเข้าเลยยิงแล้วเข้าเลยเกือบจะหลายคนเลย
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นคนธรรมดาและที่สำคัญจิตใจเฮี่ยมโหดแบบนี้

ราคาของปืนเพจม่วงดำวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่า
ราคาเนี่ยหลักหมื่นแน่นอนอาจจะหมื่นหกหรือว่าไล่ไปจนถึงเก้าหมื่นเลยก็เป็นไปได้
ทีนี้ไอ้ท่อเก็บเสียงเนี่ยมันมีสองประเภทนะ
มันมีทั้งที่เป็นแบบเก็บเสียงแล้วก็แบบลดเสียงด้วยซึ่งแตกต่างกันนะคะ
หาได้ทั้งในไทยและต่างประเทศ
ถ้าเป็นคนที่เล่นปืนเนี่ยเขารู้แหล่งกันอยู่แล้วว่าจะไปหาซื้อจากที่ไหน
ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึงประมาณ สองหมื่นสี่หมื่น บาทเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าไอ้ท่อเก็บเสียงนี้เนี่ย
ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ฝึกทักษะในการยิงฝึกใช้ปืนมาเป็นเวลานาน
ฝึกยิงแบบหนักมาเนี่ยคุณจะไม่สามารถยิงได้ตรงเป้าเลย
เพราะว่าไอ้ท่อกลมอันนี้พอมันเก็บเสียงปุ๊บมันจะบังศูนย์เล็งหมดเลยค่ะ
มันจะยิงยากมากเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้นะเบื้องต้นตอนนี้คือ
คนร้ายต้องเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนอย่างชำนาญ
แล้วก็อาวุธปืนท่อเก็บเสียงต่างที่หามาเนี่ย
ก็ไม่ใช่ของธรรมดาก็เป็นของมีราคาเหมือนกัน
ก็พยายามที่จะสโขบวงให้แคบลงเพื่อที่จะตามดูให้ได้
แกะรอยให้ได้ว่าคนร้ายคนนี้น่าจะเป็นใคร
คือนอกจากเรื่องของปืนแล้วก็จะมีชาวเน็ตช่วยกันหาเบาะแส
เขาคอปภาพนี้แล้วไปดูที่รองเท้าของผู้ก่อเหตุ

ว่าเป็นรองเท้ายี่ห้อใดเขาบอกว่าราคาค่อนข้างแพง

ถ้าเกิดเราตามไปถึงว่าร้านไหนขายแล้วคนที่สั่งซื้อเป็นใครบ้าง
อาจจะสามารถตามไปถึงตัวผู้ก่อเหตุก็ได้
คือตอนนี้พลังโซเชียลคือช่วยกันทุกทาง
นี่คือประโยชน์ของพลังโซเชียลที่เราจะสามารถช่วยกันได้

อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะให้คนในโซเชียล
เราต้องขอความร่วมมือแล้วกันเพราะเมื่อคืนทันทีที่เกิดเหตุ
เรามีการให้นักข่าวในจังหวัดลบบุรีประจำของเรานะครับ

ก็มีใบหน้าขึ้นกราฟิกแบบนี้ที่หน้าจอ
ก็มีบางคนเข้าใจว่าเขาคือผู้ก่อเหตุ
แต่จริงๆคือเสื้อที่ใส่มีโลโก้ ไทยรัฐ ทีวีอยู่ มี โลโก้แต่มีบางคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุเป็นคนร้ายตอนนี้ครอบครัวเขามีผลกระทบเป็นอย่างมากเพราะถูกเข้าใจว่าเป็น เป็นคนร้าย นะฮะเป็นคนร้ายคือหลายเพจแชร์กันเยอะมากแล้วคือแชร์กันด้วยข้อความรุนแรงอะค่ะบอกว่า เนี่ยขอให้จับได้เร็วๆอย่าให้มีที่ยืน อืม
เพจแชร์ไปบางคนแชร์ไปด่าแรงมาก
ครับย้ำว่านี่คือนักข่าวประจำจังหวัดลบบุรีของเรานะฮะ
เป็นนักข่าวนะครับไม่ใช่ผู้ก่อเหตุนะครับ
สังคมออนไลน์คือต้องบอกว่าหลังจากเมื่อคืน

ก็มีการเอาภาพนี้ไปแชร์นะฮะ
แล้วก็บอกว่านี่นะเป็นข่าวป้นทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี
ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเมื่อค่ำคืนของเมื่อวานนี้
ก็มีคนถ่ายรูปนี้พร้อมกับโพสต์ข้อความ
โอ้โหด่าทอคือเข้าใจผิดว่านี่คือคนร้าย
ช่วยกันแชร์เนี่ยไอ้เลวอย่าให้มีที่ยืนอะไรแบบนี้นะฮะ
จริงแล้วคนนี้คือนักข่าวคุณผู้ชมนะฮะ
เขารายงานข่าวแต่ภาพข่าวนั้นมันถูกแชร์ต่อกันไป
จนคนบางกลุ่มบางคนเข้าใจผิดเพี้ยนไป
นี่ตัวเป็นเป็นหน้าตาแบบนี้เสื้อคือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยมีโลโก้ไทยรัฐทีวีอยู่ นี่นะฮะชี้แจงว่าเมื่อคืนเนี่ย
ก็มีคนนำภาพผมเนี่ยไปแชร์แล้วบอกว่าผมเป็นคนร้ายประหารอย่างเดียว
อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ตกใจมากเขาไม่ใช่คนผิดนะฮะ
เขาเป็นนักข่าวตอนแรกไม่คิดอะไรแต่พอข้ามคืนไปมันแชร์เยอะขึ้น

มันแชร์เยอะขึ้นเริ่มมีคนตามหามีคนโทรเข้ามาทั้งคืนจนไม่ได้นอน
เข้าใจว่าเขาเป็นคนร้ายอะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาก็ใส่ชุดที่มันมีโลโก้อยู่แล้ว
ก็คือไทยรัฐทีวีตำแหน่งสังกัดชัดเจนขึ้นที่หน้าจอเราแบบนี้แล้วนะฮะ
แต่บางคนก็บอกว่าเขายังคงเป็นคนร้ายอยู่อะไรแบบนี้
ก็เลยต้องปรึกษากับทนายความว่าจะดำเนินคดีกับพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่อย่างไร
เพราะมีคนแชร์คอมเมนต์อะไรไปเยอะมากมายทำให้ครอบครัวนั้นเขาเสียหายด้วย
ฟังเสียงนะครับ มีการแชร์มาว่า ภาพที่ปรากฏในจอทีวีเป็น โจรคือพูดง่ายๆว่าเป็น แบบพูดมาว่าไอ้โจรแสบ
อย่างนี้ต้องประหารทั้งที่ผมเป็นคนรายงานลูกผมก็คือมีชื่อ
แต่ทำไมไปจับเอาตรงนั้นว่าผมเป็นโจรทั้งที่ภาพนั้นก็เสื้อตัวนี้ผมก็ใส่อยู่
ภาพนั้นก็ถ่ายตอนอยู่ไทยรัฐแล้วก็มีโลโก้ก็เห็นเห็นกันอยู่
แต่ทำไมถึงแชร์ว่าผมเป็นโจรผมก็ไม่ทราบที่แรกผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่
นะเพราะว่าผมกำลังทำข่าวอยู่กำลังติดพันอยู่
จนกระทั่งมาช่วงที่สองประมาณเที่ยงคืนเสร็จก็มีเยอะมาก
จนกระทั่งมีพวกพวกกันโทรเข้ามาถามแล้วเขาส่งไลน์เข้ามา

แต่ในเรื่องของการแจ้งความผมคงต้องแจ้งแน่
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผมเช่นเดียวกัน
นะครับเพราะตอนนี้มีคนเข้าใจผิดกันไปเยอะแยะมากเลยนะครับ
อย่างที่ทราบดีแล้วฮะโซเชียลบางทีมันก็มันก็เร็วเกินไป
ไม่ได้มีการตรวจสอบว่าจริงเท็จอย่างไร
ทางนี้ครอบครัวของคุณพิรพลก็ฝากบอกนะครับ
คนในโซเชียลหยุดแชร์หยุดคอมเมนต์ภาพนี้
ร้ายยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วยังไม่เห็นใบหน้าของคนร้ายว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลใบหน้าหรือว่าข้อมูลอะไรเลยนะคะ